บรรยาภิกษ์ประเพณีแห่เจ้าแม่ทัพทิมพิชัยที่จังหวัดอุตรดิตครับ
โอ้โหงานนี้ใหญ่นะ ไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อน
แล้วไม่ใช่งานที่เขาแบบว่านานจะได้จัดกันนะคุณผู้ชมนะ
บอกเลยว่าเป็นงานใหญ่จริงต้องชุดแดงมาแบบนี้
คนเห็นบรรยากาศนึกว่าไอ้ตุ๊จีนแล้วเหรอ ยังครับยังที่นี่คือศาลเจ้าแม่ทับทิมพิชัยตำบลในเมืองอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ไม่ใช่
จัดมาแล้วนะร้อยกว่าครั้งนะครับ
การจัดงานประเพณีนี้เนี่ยชาวบ้านในอำเภอพิชัยนะฮะ
เขาปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นประจำทุกปีและจัดเป็นประเพณีท้องถิ่นอีกด้วย
อีกทั้งการแห่เจ้าแม่ทัพทิมที่นี่ฮะมีความยิ่งใหญ่เป็นอันดับที่สองในเขตภาคเหนือตอนล่างเลยนะ
ก็น้องนครสวรรค์
โอ้โหแต่งานใหญ่ดูมังกรสิงโตอันนี้มังกรหรือสิงโตอะ

ก็เห็นเชิดเหมือนกันเลยไม่แน่ใจเท่าไหร่
ดูที่ความยาวเอาง่ายมังกรจะยาวอย่างนี้แล้วดูขบวนเขา
อาจจะสับสนว่าตรุษจีนไวจัง

ทัพทิมเป็นประจำทุกสามปี
และจะต้องมีพิธีในการเปลี่ยนเครื่องทรงทุกหกปีหรือเจ็ดปีด้วย

ทุกวิธีนะครับในการไหว้เนี่ยเขาทำตามแบบประเพณีจีนโบราณครับ
ส่วนพิธีทิ้งกระจาดก็จะทำกันต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
บวนแห่ปีนี้นะฮะเขาบอกว่าเริ่มจากศาลเจ้าเจ้าแม่ทัพทิมพิชัย
แล้วเดินแห่รอบไปยังตลาดพิชัยอีกด้วย

เขามีฝีมือนะไม่ง่ายนะแบบนี้
โอ้ ก็สนุกสนานเพลิดเพลินกันไปแบบนี้แหละครับ
นี่สูงมากเลยอะ เห็นแล้วหวัดเสียวแทนสิงโต
น้องหนู อาหมวยน่ารักอะ อาหมวยอาหมวย
ในช่วงตั้งแต่วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ